คุณผู้ชมดูวินาทีชีวิตนะครับ
เกือบจะจมน้ำแต่ปรากฏว่าถูกช่วยนะฮะ

จับไว้ก่อนครับกอดไว้กอดไว้โอเคครับกอดครับกอดไว้เออคือลงมานี่
เอาเข้าฝั่งเอาเข้า เอาเข้าฝั่งก่อน เอาเอาลากมาลากมา คือได้

เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยได้ทันนะคุณนะ
เจ้าหน้าที่เห็นว่าโอ้โหลอยคออยู่ในน้ำแล้วคุณ
แล้วน้ำมันลึกขนาดเกือบจะจมมิดแล้วนะฮะ

ใช่นะครับแล้วก็ท่าทางคนที่ต้องการขอความช่วยเหลือ

คลิปนาทีชีวิตนี้ถูกเผยแพร่ในเฟซบุ๊กนะครับ

ขณะนำเรือออกไปรับชาวบ้านอีกหมู่บ้าน
รอยต่อหมู่บ้านซึ่งน้ำท่วมสูง
คนขับเรือมองไปเห็นครับ
คนผุบโผล่พยายามขอความช่วยเหลือ

จึงรีบเข้าไปช่วยเหลือได้ทันนะครับ
ไม่งั้นอาจจะเกิดเหตุเศร้าสลด
บ้านโนนเชียงหวางหนองบุ่งนะครับ

นี่ฮะก็เป็นเหตุการณ์ประทึกที่เกิดขึ้นนะครับ

ขณะที่หน่วยปฏิบัติการทางสายน้ำ
กู้ภัยอโศกปฏิบัติภารกิจในพื้นที่

น้ำสูงกว่าเจ็ดสิบเซนติเมตร
สัญจรต่างถูกตัดขาดหมดนะครับ

ช่วงที่เลิกงานกลับเข้าบ้านของตนเอง

ตำบลโคกกม่วงที่อำเภอโพนทอง
ของร้อยเอ็ดจังหวะนั้น

ตาก็สอดส่องไปเผื่อมีชาวบ้าน

แล้วก็ปรากฏว่านี่ครับ
ได้ยินเสียงของผู้ชายคนหนึ่ง

น้ำในน้ำนำตัวผู้ชายคนนี้

แล้วพลาดเดินตกลงไปในน้ำ
ซึ่งตอนที่ทีมกู้ภัยเข้าช่วยเหลือ
ปรากฏทีมบอกว่าได้กลิ่นเหล้านิดนึง
จึงเป็นไปได้ว่าขณะนั้นอาจจะมึนเมาด้วย

โชคดีที่กู้ภัยช่วยได้ทันนะครับ
มองไปเห็นคนนะครับโบกไม้โบกมืออยู่นู่นแหละอยู่ตรงนายน้ำแบบ

นึกว่าเขาว่ายน้ำเล่นหรือคือว่าเล่นน้ำเล่นตรงนั้น
ปรากฏว่าได้ยินเสียงตะโกนจากชาวบ้านบอกว่าช่วยด้วยอะไรอย่างนี้

ก็เลยให้น้องที่เป็นเซฟตี้จากหน่วยนี่แหละครับโดดลงไปเลยครับ

เพราะตอนนั้นพวกผมไม่ได้เตรียมเตรียมเชือกเตรียมอะไรมาด้วยเพราะว่ากะเอาไปรับคน
แต่ว่าเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเนี่ยมันก็มันก็ถือว่าแกโชคดีอะ
ว่าแกโชคดีนะครับ นะครับคุณผู้ชมฮะสำหรับจังหวัดร้อยเอ็ดมีพื้นที่ประสบอุทกภัยเนี่ยสองอำเภอเก้าตำบลห้าสิบสองหมู่บ้านนะครับ
ส่วนสถานการณ์น้ำของลำน้ำยังล่าสุดห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้
สถานีบ้านกุฎกวงอำเภอโพนทองระดับน้ำยังสูงกว่าตลิ่ง ศูนย์จุดเจ็ดสาม เมตรนะครับ
สถานีบ้านท่างามอำเภอเสรภูมิระดับน้ำสูงกว่าตลิ่ง หนึ่งจุดเก้าศูนย์ เมตร
มวลน้ำยังไหลเข้าสู่พื้นที่ตำบลเหล่าน้อยตำบลบึงเกลือ
ไปบรรจบกับแม่น้ำชีที่ตำบลนางามจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ

วันนี้ก็ยังคงเตือน สามสิบ กว่าจังหวัดนะที่จะมีฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ